โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าโทน

เจ้าโทนแมวเซเลปไงคุณผู้ชม
ใครรอจะเจอมันอยู่วันนี้เรามีมาฝากกันด้วยนะคะ
ว่าแต่ว่าวันนี้มันไปนั่งที่ไหนไปดูค่ะ

คุณใจเย็นมันนั่งแล้วคุณเรียบร้อยอะคุณชนะ
ผมจะบอกนะไอ้ภาพตอนมันเดินเนี่ยหายากนะ

นั่งนอนเอ็นกายอยู่บนแผงลอตเตอรี่ใช่ไหม

ที่นี่บอกหน่อยเผื่อใครยังไม่รู้
วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ย
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
บรรดานักเสียงโชคเสียงดวงก็มาขอ
โชคลาภกับแม่ตะเคียนอย่างไม่ขาดสาย
แต่มาที่นี่เนี่ยคุณจะไม่ได้เจอแค่แม่ตะเคียน

แล้วก็อยู่เป็นแมวเฝ้าแม่ตะเคียนมาตลอด

ก็มันหนาว อุ้ยหล่อจังเลย

สมบูรณ์เนอะคนเลี้ยงดูมันอย่างดี

ไปเจอมันแบบนี้สักพักหนึ่งก็ไปรูปกับมันไปเล่นกับมัน

เจ้าโทนนี่นะมันเดินขึ้นไปนอนบนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีแดงคันนี้คันนี้ นี่ทะเบียนก
ไม่ต้องพูดใช่ไหมว่านักเสียงโชคเขาทำอะไร

เขาจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์เหรอคะ เอ้าปกติ คุณก็
นะถ่ายรูปถ่ายรูปดูเอาไว้แบบนี้

บอกว่าตอนนี้นะกระแสเจ้าโทนแมวนำโชคเนี่ยมาแรงมาก

มีกระเป๋าผ้าลายเจ้าโทนเลย

เขาก็เลยบอกว่าอยากจะทำของที่ระลึกที่มีรูปเจ้าโทนขึ้นมา
ให้แฟนคลับได้อุดหนุน
แล้วก็นำเงินไปสมทบทุนสร้างโบสถ์วัดใหม่โคกมรุม
รวมทั้งเป็นค่าอาหารค่ายาให้กับเจ้าโทนด้วย เนี่ยค่ะก็เลยออกมาเป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนมีรูปเจ้าโทนชัดๆตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยนะ ดี
ก็ซื้อหากันได้อุดหนุนกันไป
เพราะว่าเราก็ยังคงต้องใช้ถุงผ้าในการลดใช้ถุงพลาสติก
แล้วก็ใครที่ชอบเจ้าโทนก็ถือว่าเป็นที่ระลึกไป
อาจจะรู้สึกว่าเป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งก็ว่ากันไป
ใจ จริงก็คือใช้ถุงผ้าก็ดี

ใส่ของได้เยอะไปตลงตลาดอะไรแบบนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยเนาะคุณผู้ชม